วันนี้มีเคล็ดไม่ลับที่ทำให้ทุเรียนออกผลผลิตดี
จากชาวสวนทุเรียนที่จังหวัดพังงา
เป็นยังไงคุณ
บรรยากาศก็ดีนะเพลงก็เพราะ
เพลงเพราะแบบนี้เราไม่ได้ใส่ซาวเข้าไปนะ
แต่ว่าเป็นเพลงที่เขาเปิดจริง

คือเขาเปิดให้ทุเรียนฟังไงคุณ

อ้าวมันไม่มีหูแต่มันมีชีวิต
เฮ้ยนี่คือสวนทุเรียนอารมณ์ดี
เขาเปิดเพลงเปิดเพลงให้ทุเรียนฟังเนี่ยวันละสองรอบ
การ ดึง ระบบ ไฟ ดึงระบบ เครื่องนี่คือสวน ทุเรียน อินซี อารมณ์ดี นะคะ

เป็นของคุณนี้ค่ะคุณรวยชัยกิติพรมวง

ก็ เลยทำให้ ทุเรียนแปลงนี้นะครับ ที่นี่เขามีการดูแล จัดการสวนบนพื้นที่เนินเขาคุณ
คุณดูบรรยากาศเขาดิแล้วเขาใช้เทคโนโลยีต่างมาช่วย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการระบบน้ำภายในสวน
เป็นการสั่งการผ่านแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือ

แล้วก็ปลูกทุเรียนแบบต้นเดียว

ถึงสาม คน อันนี้ดิฉันไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ

แล้วก็การผลิตปุ๋ยอินซีมาใช้เองในสวน

รวมถึงการปลูกพืชช่วยต้านแมลงและศัตรูพืช
แซมไว้ระหว่างต้นทุเรียน

ผมพอจะเข้าใจแล้วน้องใบตองคือบางครั้งบางคราเกษตรกรทุเรียน
เขาจะใช้ต้นที่แบบว่าเป็นสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งกับตัวต้น
แต่ว่าจะใช้กิ่งของทุเรียนชนิดพันธุ์อื่น

ก็คือมีต้นโคนหลักต้น
แล้วก็ทาบกิ่งไปอีกสองถึงสามต้น
ในหนึ่งโคนต้นเดียวอะง่าย
สวนอารมณ์ดีแห่งนี้นะคะ
เขาบอกว่าสวนนี้อารมณ์ดีเพราะว่าเขาติดตั้งระบบเสียง
และเพลงที่เขาเปิดเป็นเพลงบันเลง
แบบว่าเป็นเพลงแบบเหมือนกล่อมกล่อมให้นอนอะ
เพลงบันเลงแล้วเปิดให้ทุเรียนฟังวันละสองรอบ
ก็คือรอบเช้ารอบนึงรอบเย็นรอบนึง
ซึ่งต้องบอกว่าทุเรียนเนี่ยเจริญเติบโตดีมาก
คุณคะทุเรียนฟังแล้วอารมณ์ดี

คือคือตอนนี้นะครับ

หลับอยู่ใต้ต้นทุเรียนกันทุกคนเลยครับ
เรียนจะหล่นใส่หัวไม่ได้

เขาก็ปลูกทุเรียนมาทั้งหมดสามปีเสร็จเท่านั้นเอง
แต่ทุเรียนแปลงนี้มีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบต้น
แล้วตอนนี้เริ่มออกดอกเตรียมให้ผลผลิตในปีแรกแล้ว

คุณรวยชัยก็เลยบอกว่าเดิมทีที่ตรงนี้เป็นอะไร

แล้วเขาก็มีแนวคิดว่าจะปลูกทุเรียนแนวอินซีแบบนี้เริ่มตั้งแต่การขุดหลุมแล้วก็ปลูกโดยใช้มูลสัตว์มารองที่ก้นหลุมก็คือใช้แบบอินทรีย์ทั้ง
เลยไม่มีสารเคมีแล้วก็ผลิตปุ๋ยอินซีเอาไว้ใช้เองรวมไปถึงใช้ระบบสมาร์ทฟาร์เมอร์
หรือการสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน
ซึ่งก็รองรับกับการทำการเกษตรในยุคนี้มากนะคะ
เกษตรกรยุคใหม่ต้องนำเทคโนโลยีมาบริหารจัดการให้เป็น

แรงงานลดต้นทุนการผลิต
คาดว่าในอนาคตคนจะได้ทานทุเรียนที่นี่แบบปลอดสารพิษ
และคนกินก็จะอารมณ์ดีตามทุเรียนไปด้วย